แต่ที่จะพาไปไม่ได้ไปทานแหนมเนือง ไปดูพิธีการรำบวงสรวงบูชาพญาศรีสุวรรณหงส์สัตนคราชครับ ไป ทำอะไร ไป ทำอะไรคะ

นี่เลยบรรยากาศของการรำบวงสวงบูชาพญานาคของพี่น้องชาวศรีเชียงใหม่
เชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เขาก็เปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้ เริ่มด้วยพิธีพราหมณ์บูชาองค์พญานาคที่ชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จัดสร้างขึ้น ก็เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ค่ะ
องค์สีเหลืองเขียวหันหน้าเข้าหาแม่น้ำโขง ก็ตั้งชื่อเอาไว้นะ มีชื่อด้วยว่าพญาศรีสุวรรณหงส์สัตนคราชนะครับ ค่ะ

มากันเยอะมากเลยมาร่วมกันฟ้อนรำกันอย่างสวยงามตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
สวยมากยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ

ที่จังหวัดน้องคายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไปเที่ยวได้

มีอะไรอร่อยให้ทานเยอะเลยนะคะ